บอกเลยว่าเรื่องแรกที่ต้องเมาส์ขยิบมาฟังกันใกล้เลยนะคะ
สำหรับกรณีเช้าของหนึ่งในสมาชิกวงเกิลก
ว่าเธอคนนี้นะคะโด่งดังมาได้เพราะว่าใช้เส้นใช้สายใช้เส้นใช้สายที่ว่านี่คือโปรดิวเซอร์รายการนั่นเองทั้งผลักทั้งดันนั่นเองค่ะ
คนมีคนออกมาแฉนะคะบอกว่าน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยที่ได้มาเป็นศิลปินในวงเนี่ยเป็นเพราะแรงผลักดันจากชายหนุ่มเป็นโปรดิวเซอร์ทำรายการให้
เรื่องมันเลวร้ายตรงที่ว่าทั้งคู่นี้นะคะอายุห่างกันมากก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าฝ่ายชายค่ะเขามีภรรยาแต่งงานอยู่กินกันมาตั้งนานแล้วนั่นเองนะคะ
โดยเพจดังกล่าวเนี่ยบอกด้วยว่ามีคนรู้เรื่องนี้ แล้วก็คอยเชียร์ให้โปรดิวเซอร์และนักร้องสาวคบกันไปด้วยนะคะเออมีคนคิดแบบนี้ด้วย
แล้วก็มีภาพที่ทั้งสองไปไหนด้วยกันอย่างเปิดเผยเลยนะไม่ว่าจะไปกินข้าวดูหนังแล้วคือมันมีภาพหลุดออกมา
ดิฉันก็ยอมใจคนที่ตามไปถ่ายตามไปแคปมานะเออ ไปทุก ที่เลยไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมของนักร้องหญิงคนนี้นะคะ รวมไปถึงห้างร้านต่างๆนั่นเองนะคะ อ่า ค่ะ อืม
ทั้งที่กฎของศิลปินวงนี้คือกฎข้อห้ามเด็ดขาดเลยนะคะว่าห้ามมีแฟนค่ะก็ทำเอาหลายคนกังขาถึงความเหมาะสมนะคะทั้งเรื่องผิดศีลธรรมเรื่องความจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยว่ามันเป็นยังไงนะคะแล้วก็เรียกร้องให้ต้นสังกัดรวมไปถึงน้องศิลปินนะคะที่เป็นข่าวเนี่ยช่วยออกมาชี้แจงความจริงได้ไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝั่งทางด้านศิลปินเองเนี่ยไม่มีการเคลื่อนไหวไม่ได้มีการที่ว่าจะออกมาชี้แจงแถลงไขจะออกมาบอกว่าไม่เป็นความจริง

คอมเมนต์เอ่ยชื่อศิลปินวงนี้เลยนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่อยากจะเอ่ยจริงๆนะคะ เดี๋ยวก็ ไปตามอ่านกันเองแล้วกันนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้หลายคนน่าจะอยากรู้บทสรุปว่าจะเป็นยังไงนะ คะเออนะ คะเดี๋ยวเราตามกันต่อแล้วกันเรื่องนี้ก็ดูบันเทิงไทยรัฐเนี่ยแหละนะคะ แต่ ค่ะใช่ค่ะใครๆก็รู้เรื่องเนี้ยพูดเลยนะคะ เออ ค่ะ